คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เกิดขึ้นที่อุดรธานีเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าพ่อลูกอ่อนคนหนึ่งถูกคนร้ายใช้อาวุธมีคมเนี่ย
ฟันเข้าที่ท้ายถอยจนเสียชีวิต
ตรงจุดใกล้กับจุดดักปลาเนี่ยนะฮะ
เขาวางหลีดักปลาอยู่ริมทุ่งนาปรากฏว่าพบเป็นศพนะฮะ
เจ้าหน้าที่ช่วยการเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็นำร่างของนายสรรยูปากเมย
หรือว่านายยูอายุสามสิบแปดปี
ชาวตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ที่เสียชีวิตอยู่ข้างหลีดักปลา

แต่จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นนะครับ

แสดงว่าของมีคมบาดเข้าไป
ที่บริเวณท้ายถอยยาวสิบเซน

แล้วก็ตรงนั้นพบมีดพระด้ามไม้ยาวประมาณหนึ่งฟุต
ในถุงตะข่ายใส่ปลาตกอยู่ข้างศพ
บริเวณโดยรอบไม่มีร่องรอยการต่อสู้

กันพบเพียงขวดเครื่องดื่มเกลือแร่สองขวด

บอกว่าเธอมีลูกชายหนึ่งคนอายุสิบเดือน
โดยสามีคนตายมีอาชีพรับจ้างทั่วไป

สามีได้เดินมาบอกว่าจะออกไปส่งไม้พยุง

พบว่าที่บ้านมีไม้ฟืนอยู่แล้ว

ทำให้ไม่รู้ว่าสามีกลับเข้ามาบ้านตอนไหนหรือเปล่า
แต่สามีจะเป็นคนเตรียมวงเตรียมฟืนอะไรไว้นะฮะ

ญาติสามีขี่รถจักรยานยนต์มาบอก
ว่าสามีของเธอเสียชีวิตนะครับ

ว่าไม่รู้เลยว่าคนร้ายเอาชีวิตสามีเธอทำไม

แต่ยอมรับนะครับว่าสามีเคยเสพยาเสพติดมาก่อน
แล้วเคยมีคนติดต่อขอซื้อยาเสพติดกับสามี
อีกทั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน

เธอชวนสามีไปเดินตลาด
และสามีก็พูดขึ้นมาว่าไม่ไป
มีคนจ้องมองอยู่มีคนจ้องอยู่
เนี่ยเป็นคำพูดปริศนาที่สามีเนี่ยทิ้งเอาไว้นะฮะ ติดใจค่ะ แต่ว่าติดใจค่ะ ติดใจว่าน่าจะมีคนฆ่าเขานะคะ บ่ค่อยมีค่ะ ก็เทิงสงสารแกนำล่ะว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดกันนะคะ เป็นหยังคือโหดแท้ อ่า

เพื่อนผู้ตายที่อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้าย

นายแบงค์เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวไปสอบปากคำที่สพเพลนะครับ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับแม่ของนายแบงค์

ตัวผู้ตายเองมักจะหาไม้พยุง
ซึ่งเป็นไม้ต้องห้ามและแอบไปตัดมาขาย

โดยจะจ่ายเงินให้กันครั้งละหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งเมื่อคืนนี้ลูกชายเธอหรือว่านายแบงค์เนี่ย
กับคนตายก็นัดรับส่งไม้กันนอกบ้าน
แต่เชื่อว่าลูกชายบริสุทธิ์นะ
ไม่ได้ก่อเหตุคิดจะฆ่าอะไร
แล้วไปก่อเหตุฆ่านายยูได้นะครับ

เกิดจากการฆาตกรรมหรือว่าปลิดชีพตัวเองนะครับ
ส่วนศพได้ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลอุดร
เพื่อตรวจสอบร่องรอยบาดแผลให้ชัดเจนนะฮะ